คุณผู้ชมคะมาติดตามคอนเสิร์ตเพื่อนช่วยเพื่อนของเหล่าคนในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
เสิร์ตในครั้งนี้ค่ะเขาจัดขึ้นนะคะเพื่อช่วยเหลือพี่เมฆวินัยไกรบุตร
และพี่เป้าปรปักในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
แต่หลายคนค่ะยังคงเป็นห่วงอาการของพี่เมฆวินัย
ซึ่งหากว่าใครดูในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าพี่เมฆตัวบวมขึ้นนะเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้เห็น
พร้อมกับคำถามว่าเมื่อไหร่พี่เมฆจะหายดีสักทีแล้วก็ได้กลับบ้าน
ล่าสุดพี่หนุ่มคงกระพานเพื่อนซีพี่เมฆเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ข้อสงสัยถึงสาเหตุตัวบวม
รวมไปถึงอัปเดตอาการล่าสุดของพี่เมฆด้วยค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ
เนื่องจากว่า ตัวโรคของพี่เมฆนะครับ

ก็คุณหมอยาที่ให้นะครับก็ตอบสนองกับอาการเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณหมอก็ทำการลดยาลงเรื่อยนะครับ
แต่ไม่สามารถหยุดยาได้ทันที
เพราะเนื่องจากว่าถ้าหยุดยาเนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นอีก
ว่ายาเนี่ยก็อาจจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับ
ก็อาจจะทำให้พี่เมฆเนี่ยมี มีอาการเขาเรียกว่าน้ำตาลสูง
แล้วก็ทำให้มีผลข้างเคียงก็อาจจะทำให้มีการบวมนะครับ

คิดว่าถ้าลดยาลงถึงปริมาณที่คุณหมอพอใจว่าโอเค
ปริมาณนี้สามารถกลับไปรักษาตัวและไปพักฟื้นที่บ้านได้เนี่ย

ใครที่อยากไปดูคอนเสิร์ตเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน
ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่โรงเบียร์เยอรมัน
หาซื้อบัตรได้ค่ะที่คุณไป๊ผู้จัดการพี่เมฆ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงคุณผู้ชมจะได้เห็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณไป๊

ด้านล่างนี้เลยนะคะมีค่าบัตรสามร้อยบาท
ต้องแล้วค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเป็นเรื่องราวดีที่คนในวงการบันเทิงของเรารวบรวมมานะคะ

เห็นในโปสเตอร์นะคะก็ติดต่อซื้อบัตรกันได้นะคะ